เริ่มธุรกิจจากความชื่นชอบในศิลปะและรักการถ่ายภาพ
ต่อเติมแต่งฝันจนกลายเป็นจริง
ในฐานะนักจัดงานอีเวนต์แบบครบวงจร
แต่กราฟชีวิตไม่ได้มีแค่ขาขึ้น

กำไร สอง ปีขาดทุนปีหนึ่งอะไรคล้ายๆอย่างนี้
ต้องยอมรับว่ามันมาจากความอ่อนไหว
ตามการสนุกของบ้านเมืองเท่าที่เรารู้กันอยู่เนี่ย

ติดตามมุมมองและแนวคิดการทำธุรกิจ

รายการไทยรัฐนิวส์โชว์ทางไทยรัฐทีวีวันอาทิตย์นี้